ดูเรื่องของอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
เช้าแบบนี้ก่อนออกไปทำงาน
ก็จะได้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ
ลดความสูญเสียทั้งร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินค่ะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดเหตุรถกระบะบรรทุกสินค้าค่ะคุณผู้ชม
ขับมาด้วยความเร็วดิฉันยังไม่แน่ใจว่าหนึ่งหลับใน

หรือสามเป็นเพราะว่าขับเร็วประมาท
ก็เลยทำให้รถไปพุ่งชนเกาะกลาง
เสร็จปุ๊บไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าเนี่ยหักท่อนเลยนะคะคุณค่ะ

เหลือเชื่อค่ะเพราะคนขับเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย
ถลอกเล็กน้อยอยากให้ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยววงกลมสีแดงไปแล้ว
ดูนะคะสักพักหนึ่งนั่นไง

แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดใครเห็นสภาพรถ
บางคนบอกว่าโทษนะคะไม่เหลือค่ะ
แต่ดิฉันบอกว่าเหลือค่ะเหลือเชื่อ

แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีแบบนี้นะคะ

เตือนใจกันนะคะขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ

หน้าร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
ริมถนนมิตรภาพตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็จับภาพไว้ได้เนี่ยค่ะรถกระบะคันนี้
ทะเบียนยยักษ์งองูเก้าหนึ่งสามสองนครราชศรีมา

แล้วคุณคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ

นำคนขับออกมาได้อย่างปลอดภัย
สภาพเนื้อตัวมีแค่บาดแผลถลอกตามร่างกาย
แต่รถเนี่ยพังยับแบบนี้นะคะ
ข้างทางไปพบเสาไฟฟ้าเสาส่องสว่าง

ส่วนสินค้าที่บรรทุกมาด้วยเนี่ยค่ะ
เกลือนกระจายเต็มคันเลยนะคะ

ทีวีตู้เย็นได้รับความเสียหายหลายรายการ

เล่าบอกว่าตัวเองเป็นพนักงานขับรถของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลจอหอกำลังเดินทาง
จะนำสินค้าไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์
แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุนี้ซะก่อน
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณนิพนธ์คนขับรถกระบะคันนี้กันหน่อยค่ะ
คุณลุงเนี่ยนะคะอายุหกสิบสองปีแล้วชื่อว่าคุณนิพนธ์
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็ลงพื้นที่เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย
นำตัวคุณนิพนธ์ไปส่งที่โรงพยาบาล

เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของค่าเสียหาย
เพราะว่าทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของเสาไฟฟ้าแพงนะ